ไปดูเหตุการณ์ของนักศึกษาเทคนิคไปเที่ยวผับ
แล้วก็ไปเจอคู่อริคู่อริไล่แทง
จนเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพ
เพิ่งจะเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาช่วงสักเวลาประมาณตีสาม
ก็ตำรวจสพปากคลองรังสิตนะฮะได้รับแจ้งว่ามีเหตุวัยรุ่น
ยกพวกตีกันครับบริเวณด้านหลังมหาวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่พร้อมแพทย์นิติวิทยาศาสตร์
ก็รีบไปที่เกิดเหตุนะครับ

พบผู้เสียชีวิตเป็นชายสองรายอายุยังน้อยอยู่เลยนะฮะ
ก็คือนายธนาทิพย์เอี่ยมจำรูนหรือว่าฟลุ๊กอายุ สิบเก้า ปีนะครับ
สภาพศพนอนหงายเสียชีวิต
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล
ชายโครงขวาอีกหนึ่งแผลแล้วก็มือซ้ายอีกหนึ่งแผลนะครับ

ของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองช่างยนต์
ชั้นปวชปีสามนะครับ
ส่วนอีกศพหนึ่งก็คือศพของนายธีรพัฒน์พิลาธาอายุ สิบเก้า ปีนะฮะ
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ชายโครงซ้ายหนึ่งแผล

อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไปก่อนหน้านี้
ซึ่งก็มีบาดแผลถูกแทงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ในที่เกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่

มีมีดปลายแหลมมีดปอกผลไม้สองเล่มนะครับ
แล้วก็พบคราบเลือดกระเด็นไปทั่วบริเวณ
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานทั้งหมดเอาไว้นะครับ
ขณะจากการสอบถามเพื่อนของผู้ตายนะครับ
เพื่อนผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่าพวกเขามากันทั้งสิ้นหกคน
มีทั้งชายทั้งหญิงแหละครับมานั่งดื่มเหล้ากันที่ร้านอาหาร
หลังมหาวิทยาลัยลังศิตระหว่างที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
มีกลุ่มคู่อบริเก่าบังเอิญมาเจอกันพอดี
แล้วก็มีการตะโกนด่ามีการท้าทายกัน
ทีนี้ครับก็เลยคิดจะออกไปเคลียร์กัน

เพราะไม่อยากมีเรื่องแล้วไม่อยากให้มีเหตุบานปลาย
แต่ปรากฏว่าแค่คิดจะคุยยังไม่ทันได้คุยเลยคุณ
กลับถูกคู่อบริที่มากันกว่าสิบคนนะฮะ
กรูเข้ามาทำร้ายจนเกิดการชกต่อยกันนะครับ

ก็ใช้มีดปลายแหลมแทงเพื่อนของพวกเขา
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ด้านย่าของผู้ตายฮะย่าของนายฟุก
ก็คือนางสมพิษอายุหกสิบสามปีซึ่งเดินทางมาที่เกิดเหตุ
หลังจากทราบข่าวว่าหลานชายถูกแทงเสียชีวิตนะครับ
เปิดเผยบอกว่าหลานชายเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง
แล้วก็ปีสุดท้ายแล้วนะคุณใกล้จบแล้ว
ซึ่งปีนี้ถ้าจบก็คือได้รับเกียรติบัตร
จบการศึกษาพร้อมจะออกมาทำงาน
แล้วก็ก่อนหน้านี้ย่าก็บอกกับหลานเสมอ
บอกว่าไม่อยากให้ออกไปข้างนอกเวลากลางค่ำกลางคืนเลย
กระทั่งหลานออกมาเช่าหออยู่เองได้สองเดือน
ซึ่งย่าเองก็ไม่รู้ว่าหลานไปมีเรื่องกับใครที่ไหน
เพราะหลานก็ไม่เคยเล่าให้ฟังนะครับ
แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกเสียใจ
ศูนย์เสียหลานอันเป็นที่รักและที่สำคัญ
หลานก็ถือว่าเป็นความหวังของครอบครัวด้วย

พันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์บุญธรรมผู้กำกับการสภ.ปากคลองรังสิต
ก็เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุ
ทางชุดสืบสวนได้พยายามติดต่อขอภาพจากกล้องวงจรปิด

จึงยังทำให้ยังไม่ได้หลักฐานเพียงพอเท่าไหร่นักนะฮะ
วันนี้จะติดต่อขอภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่ว่าจากร้านอาหารแห่งนี้จากผับ
หรือว่าจากร้านอื่นที่อยู่โดยรอบ
เพราะแถวนั้นก็จะมีร้านอะไรต่างนานาเยอะ
ว่าน่าจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่หลายจุดนะครับ

แล้วก็จะขออนุมัติศาลขออภัยขออนุญาตศาลในการอนุมัติหมายจับ
นักศึกษาที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาส
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพนะครับ
คาดว่าน่าจะออกหมายจับได้เร็ววันนี้
แล้วก็สามารถตามจับกลุ่มกลุ่มนักศึกษาที่ก่อเหตุได้

นี่เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองกลางดึกเลยนะครับ

แล้วคนที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อแม่ผู้ปกครอง